ไปต่อเลยละกันเสิร์ฟคอนเทนต์ต่อเนื่องวันเด็กแห่งชาติเลยละกัน
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยขอนำเสนอนะคะ
เพลงที่ถูกใจวัยรุ่นฟันน้ำนมก็แล้วกัน
บอกเลยว่าเพลงนี้ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะไม่ต้องพูดเยอะ
ส่งยังแบดแซดอย่างบ่อย
เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
โทพนุ่มแบด
เนี่ยคุณเป็นเหมือนน้องในคลิปที่ดังในโซเชียลตอนนี้เลยอย่างนี้แหละ
แบดไม่ไหวแผดไม่ไหวเออนะคะไอ
บอกเลยว่าเปิดตัวได้อย่างสวยงามนะคะกับวงนี้
รับตำแหน่งหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมไปหมาดกับซิงเกิลล่าสุด
ส่งยังแบดแซดอย่างบ่อยนะคะ
บอกเลยว่าฮีตกันทั่วบ้านทั่วเมืองจนสองหนุ่มเนี่ยต้องออกมาแถลงข่าวบอกว่า
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนกัน
เพลงนี้จะโดนใจเด็กจิ๋วทั้งหลายแล้วก็กลายเป็นไวรัลที่ปังที่สุดในตอนนี้ค่ะ
บรรดาแก๊งฟันน้ำนมนั้นร้องตามว้าวตามกันมากเลย
เดี๋ยวไปดูคลิปยืนยันความมันของเต้าทีมฟันน้ำนมทั้งหลายกันนิดนึงนะคะ
ส่งยังแบดแซดยังบ่อย ว้าว ไปดูค่ะ

แหมซุปตาจริงไม่แน่นะโตมาอาจจะอยู่ในวงการบันเทิงก็ได้นะ
คลิปแหละยืนยันว่าเข้าถึงอกถึงใจวัยรุ่นฟันน้ำนมจริง
โยกหัวพร้อมเปล่งเสียงว้ากันสุดใจไปเลยแม่
แถมยังเกิดปรากฏการณ์นะคะบรรดาพ่อแม่เนี่ยต้องเปิดเพลงนี้ก่อน

แล้วก็อ้อนพ่อแม่ไปดูคอนเสิร์ตของสองหนุ่มนี้นะคะ
รวมถึงค่ะมีคำขวัญออกมาด้วยนะว่าสร้างสรรค์ความคิดผูกมิตรซื่อตรงก้าวอย่างมั่นคง

ตอนแรกเนี่ยนะวันนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตแค่ตอนช่วงเย็นๆประมาณหกโมงทุ่มหนึ่ง
แต่ด้วยความเรียกร้องจากผู้ปกครองเธอจ๋าไม่มีงานกลางวัน
เออเดี๋ยวลูกนอนไง เผื่อได้ไมโลกลางวันโอนตินกลางวันกลับไปที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะน่ารักดีเหมือนกันเนาะ วันนี้
เออนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยพอเห็นแบบนี้เราก็นึกถึงนักร้องวัยรุ่นที่ปังตั้งแต่เด็กนะจ๊ะ
แล้วก็เพลงของเขาเนี่ยทำให้วัยรุ่นฟันน้ำนมนักร้องนะร้องตามกันเพียบ

พี่ไม่มีเลยวิกตองมีแต่นี่ก่อนโต
นวลน้องคงน้ำตาน้องเพราะต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโด
อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่าน้องจะ

ตอนนั้นน้องอายุสิบห้าตอนนี้ก็สิบหก สิบเจ็ดแล้วมั้ง
บอกเลยค่ะว่าช่วงนั้นเนี่ยเพลงฮิตติดหูสุดยอดวิวในยูทูปน่ะ
ยูทูปสามร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านวิวไปแล้ว
คนแห่เล่นติ๊กต๊อกกันทั่วบ้านทั่วเมืองคุณผู้ชม
เป็นแบบเพลงแบบที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
เออไม่มีคำหยาบดิฉันชอบตรงนี้

จัดอันดับเพลงยอดนิยมทั่วโลกไปเลย
หนุ่มสไปร์เนี่ยโกยรายได้เพียบเลย
สร้างเนื้อสร้างตัวมีบ้านมีรถ

และที่สำคัญหลายคนคงรู้ดีว่าน้องเนี่ยขยันทำงานมาก

แล้วก็ออกทีวีมาขอตรงขอเตียง
สุดท้ายก็ด้วยความกระตันยูไงประสบความสำเร็จไปเลยจ้ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะของน้องหนูอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมนะ
ไปต่อกันที่เกอร์กรุ๊ปสุดปังในยุคนี้

ทุกคนต่างยกให้สี่สาวลิซ่าเจนี่โรเซจีซูเป็นไอดอล

ยิ่งเด็กสมัยนี้คุณเชื่อไหมได้รับอิทธิพลความเป็นบลิ้งมาแบบเต็มคาราเบลเลย
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมซิงเกิ้ลเพลงท่าเต้นใดโอ้โหครบวงจร
ใครใครก็มีสี่สาวเป็นไอดอลในดวงจิตดวงใจเราอายุปูนนี้เรายังมีเขาเป็นไอดอลเลย
ไม่ต้องย้ำเรื่องอายุพวกเรา ไม่ วัยใสอยู่ เออมัน ฟัง เออแต่
บรรดาบริ้งตัวเล็กตัวน้อยโอ้โห ไม่พลาดที่จะไปแดนส์อยู่ติดขอบเวที
รวมไปถึงลูกหลานคนดังเขาก็ไปดูคอนเสิร์ตกันแบบเต็มมาก
น้องออกัสลูกของพ่อเปิ้ลนาคอนนางก็ไปเหมือนกันนี่ลูกสาวคนโตของพี่เปิ้ลนะคนกลางเลยนะ
ทั้งน้องมะลิลูกพ่อปอทฤษฎีแล้วก็อีกมากมายหลายคน
หนึ่งในนั้นมีชื่อของใครรู้ไหมต้องตาพริมาชัยอาริกิจลูกสาวของดิฉัน
กำลังจะพูดว่าเอ๊ะชื่อคุ้นลูกใครนะ
เออนะก็สร้างความสุขสร้างแรงบันดาลใจเป็นไอดอลให้กับน้องหนูได้ดีมากเลยนะคะ

พี่น้องจะรักแล้วก็ชื่นชอบในตัวพี่มนต์แคนแล้วนะคุณผู้ชม
บรรดาน้องนักเรียนวัยรุ่นฟันน้ำนมเนี่ยนะก็ปลื้มใจใน

เป็นนักร้องที่น่ารักของพี่มนต์แคน เหมือนกันคือ เข้า ถึงพึ่งได้ของจริง ส่วนก่อนแกเดินทางไปแจกเสื้อกันหนาวถึงจังหวัดมุกดาหารคุณผู้ชมและใครจะคิดว่าเพลงของพี่มนต์แคนเนี่ยไม่ใช่แค่แบบว่ารุ่นรุ่นพวกเราฟังนะ เขาน่ารักจริงๆ นะ โอ้ ค่ะ อ่า
เด็กก็ร้องตามได้คุณผู้ชมกลายเป็นภาพประทับใจ
พี่มนต์แคนเข้าไปกอดทักทายน้องวัยรุ่นฟันน้ำนมของเราก็ ร้อง เพลงได้โอ้ย ลำลำ
เต้นได้ด้วยแล้วก็มีช็อตซึ้งกินใจ
ด้วยความที่รักพี่มนต์แคนมากนี่เจอตัวเป็นโอ้ยน้ำตาไหลกันไปเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าเดบิวเข้าสู่วงการหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมอีกคนแล้วนะคะ
สำหรับอายมนแคน
เป็นซุปตาที่แบบว่าทุกเพศทุกวัยทุกยุค
ทุกรุ่นไหนก็ตามรักแล้วก็ชอบเขามากเหมือนกัน
หอบใจโซไปวัดตะโก
กราบหลวงพ่อรวย ได้

ร้องเพลงนี้ใส่ชุดเจ้าหญิงดิสนี่มันก็เพราะมันก็เหมาะไปอีกแบบ